คุณผู้ชมครับมาดูช่วงออกพรรษาแน่นอน
เรารอชมบุญบ้างไฟนะครับ
ไม่ใช่เรารอชมบ้างไฟพญานาค

ที่จะบอกว่าที่จะนำเสนอต่อไปนี้

คราวนี้ไปอุบลราชธานีบ้านของสอสองของผมนะฮะ

ตำบลห้วยไผ่จังหวัดอุบลราชธานี

ในการที่จะชมบ้างไฟพญานาคแล้ว
เขาบอกว่าปีนี้น่าจะขึ้นเยอะกว่าปีก่อนครับ
โดยพื้นที่รอบบ้านตามุยแห่งนี้นะครับ
จะเป็นจุดที่บั้งไฟพญานาคขึ้นในช่วงวันออกพรรษา ซึ่งปีนี้น้ำโขงมีปริมาณมาก ชาวบ้านก็เชื่อว่าจะมีบั้งไฟพญานาค

โอ้โหจุดนี้จุดชมวิวน่าจะสวยนะคุณ

คุณแม่บอกว่าสวยมากเป็นลานหินเหมาะกับการนั่งด้วย

ชมวิวพระอาทิตย์ตกได้ด้วยที่นี่
แล้วคุณดูสิแม่น้ำโขงกว้างขนาดนี้เนาะจุดตรงนี้นะครับ
ก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไผ่นะครับ
มีการปรับพื้นที่ให้นั่งชมบ้างไฟพญานาค
ริมฝั่งโขงได้อย่างสะดวกสบาย
คุณแม่คุณสุภาษาไปมาแล้วส่งไลน์มาบอกกันหน่อย

ดูทุกวันนะคุณแม่ครับส่งไลน์มาบอกกันหน่อยนะฮะ

เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งเข้าไปเชิญชวน ค่ะ เออนะครับ
ชาวบ้านห้าหมู่บ้านก็ได้ออกมาทำเรือไฟ
เพื่อร่วมบูชาพญานาคจำนวนห้าลำ

ในช่วงวันออกพรรษาวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ครับ
ซึ่งเรือไฟเป็นการทำแบบโบราณ
มีการนำไม้ไผ่มาทำแพร่แล้วก็โครงสร้าง
ตรงกลางก็จะนำต้นกล้วยมาทำเป็นที่วางเครื่องเส้นไหว้

ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำโขง
จะนำดอกไม้นำทูบเทียนนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นกล้วยอ้อยส้มโอ
มาใส่ไว้บนเรือเพื่อเป็นของเส้นไหว้
แล้วก็บูชาพญานาคด้วยนะครับ
ส่วนตัวเรือของเรือไฟจะนำขวดเครื่องดื่ม
มาทำเป็นตะเกียงร้อยเรียงกัน
เพื่อไว้จุดในคืนวันออกพรรษา
นะครับเราจะเห็นภาพเรือไฟสวยจริง

เราจะเห็นชัดเลยว่าเขาทำเป็นโครงอะไรเป็นรูปอะไร
ช่วงเย็นจะมีการทำพิธีบวงสวงพญานาคนะครับ
เนื่องจากพื้นที่ในเขตบ้านตามุยมีชาวบ้าน
ได้เห็นปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี

คือมีแต่ชาวบ้านไปยังไม่ได้จัดเป็นงานอะไรพิธีอะไร
แต่ครั้งนี้จัดเป็นสถานที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเลย